หรับใครที่กำลังลุ้นแล้วก็เชียร์เรื่องลูกสาวของแม่ชมพู่อารยาเนี่ย
บอกเลยนะคะว่าเตรียมป้ายไฟขึ้นมาแล้วเชียร์ไปพร้อมกันได้เลยนะคะ
เพราะว่าแม่ชมเนี่ยเขาออกมาเปิดใจผ่านคลื่นเมลโลเก้าสิบเจ็ดจุดห้า
ซึ่งก็มีดีเจเติ้ลเพื่อนซีเป็นผู้ดำเนินรายการด้วยโดยตลอดสองชั่วโมงเต็ม
ก็มีแฟนรายการส่งคำถามเข้ามาเพื่อพูดคุยกันกับทั้งคู่เยอะเลยนะคะ
รวมถึงคำถามเกี่ยวกับแพลนลูกสาวคนต่อไปของแม่ชมด้วยค่ะ
ซึ่งครั้งนี้คุณแม่ชมเนี่ยเขาเล่าแบบหมดเปลือกไม่มีกั๊กเลยนะว่า
จริงจริงตั้งใจที่จะมีลูกสาวในปีนี้นี่แหละปีสองพันยี่สิบ
ตามที่หลายคนคาดเดากันไว้แต่ว่าใช้ความพยายามถึงสองครั้งแล้วก็กลับไม่เป็นตามที่ตั้งใจเอาไว้
แม่ชมก็ยอมรับนะว่าโหเสียเซลล์อยู่เหมือนกันนะคะ
เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาเขามั่นใจว่าร่างกายเขาเนี่ยฟิตแล้วก็สมบูรณ์สุด
แต่สุดท้ายเมื่อได้ปรึกษาคุณหมอก็เพิ่งจะมาทราบว่าลึกแล้วร่างกายของแม่ชมมีภาวะเครียดสะสมนั่นเองค่ะ

คือจริงๆตอนแรกอะปี สองพันยี่สิบอะตั้งใจ อ่า นางมาที่บอกไว้
คือคิดว่าปี สองพันยี่สิบ เก๋อะอยากให้เกิด ปี สองพันยี่สิบอืม อ่า
ก็ยอมรับแหละว่าในก็คือ fail เออก็ คือ fail ไปแล้วก็ ก็มาคุยกับหมอว่า เสีย self นะ อืม อืม
เพราะว่าเอ่อพยายามสองรอบ ไม่ติด เสีย self ทำไมกูออกจะฟิต เอาเหรออ๋อสองรอบ อืม
ฉันแบบ ฉันแบบ ฉันแบบดูแลตัวเองครบวงจรกันทำไมไม่ได้ เออเออใช่
หมอบอกเครียดไปพักก่อนอะไรเงี้ย

ได้กลับมานั่งคิดว่าแบบเฮ้ยมัน balance อะไรบางอย่างเรามันไม่ไม่ใช่หรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย

แบบ

คุณผู้ชมค่ะก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะว่าต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้
แม่ชมกับพ่อน็อตจะได้ลูกสาวสมใจหรือเปล่า

คนต่อไปก็ต้องเป็นลูกสาวแล้วแหละ
อย่าเพิ่งเครียดทำใจสบาย ตัวเองด้วยค่ะ อันนี้พูดถึงตัวเองหรือเปล่า
เพื่อมารับสมบัตินะคะรองเท้ากระโปรงกระเป๋าอะไรก็ขอให้สมหวังกันทุกคนเลยนะคะ